คนนี้ค่ะบอกเรียกแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชัน
เวลาเรียกแท็กซี่ผ่านแอปก่อนเรียกตัดสินใจเรียกปุ๊บมันจะขึ้นใช่ไหม
จะตัดบัตรเครดิต จะจ่ายเงินสด จะ โอนหรือจะอะไรมันได้หมดนะเวลา เราเรียกผ่านแอปนะอ่าใช่ อ่า อืม
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้เขาก็เรียกผ่านแอปแล้วใช้วิธีบอกให้ตัดผ่านบัตรเครดิต
มันตัดนะ เสร็จแล้วปรากฏพอตอนที่แท็กซี่มารับมาอะไรเรียบร้อยส่งกัน อ่า
บอกจ่ายเงินสดอ้าวเงินตัดไปแล้วพี่แท็กซี่บอกงั้นลงไปเลยเดี๋ยวลองดูค่ะ คืออันนี้มันก็มามา
ไกลกว่า ที่ที่ผมเรียกไง ถ้าไปนี่ถ้าคุณจ่ายสดผมให้คุณไปให้คุณอยู่ถ้าตัดบัตรผมไม่ไปผมไม่ได้เงินเข้าใจไหม ไม่เข้าใจ อะคุณจอดให้เนี่ย คืออันนี้พี่จะไม่รับผิดชอบอะไรเลยใช่ไหม ก็ผมไม่รับแล้วครับถ้า
ถ้าจ่ายเงินสดแล้วผมจะไปให้อยู่ เอายังไงอะเฮ้ยคุยกันยังไง
บอกแคปชั่นเอาไว้ว่าเรียกรถแบบตัดบัตรแท็กซี่ดูหมุดผิดทาง
โมโหไม่ไปแล้วปล่อยลงซะเลยค่ะคุณผู้ชมคะเจ้าของคลิปเขาอธิบายเพิ่มเติม
เขาบอกว่าปักหมุดถูกต้องนะปักหมุดให้ไปเซ็นทรัลเวิลด์
แต่โชเฟอร์แท็กซี่ดูผิดพาไปเซ็นทรัลอีสวิลล์อุ้ยมันคนละทางเลย
ละทิศเลยนะก็ใช่อะดิแล้วพอรู้ตัวว่าไปผิด
แทนที่จะรับผิดชอบด้วยการไปส่งถึงที่หมายกลับมาบอกว่าขอให้เธอจ่ายเงินสดเพิ่ม
แล้วเดี๋ยวจะขับไปส่งให้เธอกับแฟนหนุ่มบอกเฮ้ยไม่ยอมดิ
แท็กซี่บอกงั้นไม่ไปก็เลยบอกลงไปเลยก็แล้วกัน
ก็ งงเนอะมีแบบนี้เนาะ อ้าวนั่นน่ะสิ
ไอ้ที่จ่ายไปแล้วจ่ายไปไอ้ที่ตัดบัตรเครดิตบอกแต่ไอ้ที่ไปผิดทางอะพี่พี่ไม่ได้รับผิดชอบแล้วพี่บอกจ่ายเงินสดเพิ่มมาแล้วเดี๋ยวจะไปส่งให้ที่เดิม

ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นแหละไม่ต้องพูด
เขาก็บอกว่าหลายคนก็เข้าใจว่าแท็กซี่บางทีเขาอาจจะไม่ชอบ

เพราะบางทีกว่ามันจะได้เงินมันต้องใช้เวลา สี่ห้า วัน

แต่หลายคนก็มองในมุมของลูกค้าว่า
เฮ้ยก็ต้องเข้าใจนะลูกค้าเขาเรียกรถมาแล้ว
แล้วคุณเนี่ยคือมารับเขาแล้วนะ
บัตรเขาก็ถูกตัดเงินไปเรียบร้อยแล้ว
คุณก็ต้องรับผิดชอบส่งเขาไปถึงปลายทาง

แอปก่อนขึ้นรถจะถามก่อนขึ้นรถว่าได้ตัดบัตรแล้ว

จริงเพราะขวัญเคยใช้ก็ใช้วิธี การแบบตัดบัตรเหมือนกัน นะคะ เออ ครับ